เนื่องกันดีกว่ากับงานบุญนะคะของลูกทุ่งสาวพี่หญิงทิติการคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลย
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพี่หญิงทิติการเนี่ย
เดินทางไปร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะเททองข้อพระพุทธรุ่งเรือง
พร้อมกับร่วมพิธีทำบุญใหญ่เลยค่ะบุญศาสตร์เดือน
สิบ โอ้ประเพณีนี้โด่งดังมากเลยนะ
ภาคใต้เขามีงานอยู่ส่งตายายบ้าง
วัดรัตนารามบางบ่อค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต้องบอกว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความศรัทธาความขลังของชาวบ้าน

ลูกทุ่งสาวค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะ
บอกว่ารู้สึกเป็นบุญอย่างมากเลยที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระพุทธองค์รูปนี้
เป็นพระที่เก่าแก่มากคุณขาสองร้อยกว่าปีแล้ว
ยกมือขึ้นไหว้สาธุเลยจ้า
หลังจากเจ้าอาวาสองค์เก่ามรณภาพไปเจ็ดปี
ก็ไม่ได้มีการปฏิสังขรณ์อะไรเลยนะคะ
ปัจจุบันก็ได้มาทำพิธีกันเกิดขึ้น
ซึ่งงานในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรก

ซึ่งตอนแรกก็จะมีเพียงงานเททอง
แต่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าอุ้ยไม่มีงานรื่นเริงมานานแล้วนะ
สักหน่อยไหมล่ะอย่าให้มีการจัดงานรื่นเริงด้วย

มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับชาวบ้านชาวบางบ่อด้วย
แล้วก็บรรยากาศคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
มันเต็มไปด้วยความสุขความสนุกนะคะ

และแน่นอนอ่านมาถึงขนาดนี้แล้ว
ไฮไลท์จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ
ตัวเลขปลายประทัดนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

อันนี้เขาให้มาหลายตัวเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ก็ดูตามภาพเลยละกันนะคะ
แล้วก็ตัวเลขที่พี่หญิงทิกาเนี่ยมีมาฝากยังไม่หมดนะ
อยากจะรู้ไหมว่าเลขอะไรอีกเอาไปดูค่ะ

และ เอฟ ซี ของช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะคะ
ที่ร่วมบุญกันมาในครั้งนี้นะคะ
ยอดเงินได้ถึง หกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยหนึ่ง บาท
เป็นตัวเลขที่ถือว่าโอ้โหเยอะ

ขอให้ชีวิตทุกท่านนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ
โอ้โ ห หก ห้าห้าสาม ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็ถือเป็นเลขมงคลนะ คะ โอ้ยหลายเลขปวดหัวจังเลยอะ สาม ศูนย์หนึ่ง เออใช่นะ คะ อืม อ่าอันนี้ เป็นยอดบริจาค มาใช่ไหม